น้องที่อยู่ที่อิสราเอลเนี่ย

มหาลัยก็ต้องขอแสดงความเสียใจ
กับครอบครัวของผู้สูญเสียทุกคน
ในส่วนของมหาวิทยาลัยเนี่ย

ข่าวเหตุการณ์ดังกล่าวแล้วนั้นเนี่ย เราจึงได้ประสานไปยัง ไอ แคท ซึ่งเป็น
สถานที่ฝึกภาษาอังกฤษของนักศึกษา แล้วเราเองก็ได้มีการประชุม
โดยเราเชิญผู้ปกครองของนักศึกษาทั้งหมดเนี่ยมายังมหาวิทยาลัย
แล้วเราก็ประชุมกับนักศึกษาที่อยู่ที่อิสราเอลผ่านระบบออนไลน์ครับ
ครับ ซึ่งในส่วนของการประชุมในครั้งนี้เนี่ยเพื่อเป็นการติดตามเรื่องของความปลอดภัย
ก็สามารถสรุปได้ประมาณดังนี้ครับคุณภาคภูมิ ครับยังไงครับ
ก็คือประเด็นที่หนึ่งคือระยะห่างจากจุดเกิดเหตุ
ที่นักศึกษาของมหาลัยไปฝึกงานนี้ก็ประมาณสองร้อยกิโลเมตรอ่า
ห่างจากฉนวนกาซ่า ใช่ครับห่างจากฉนวนกาซ่าก็ประมาณสองร้อยกิโลเมตรครับผม ครับ
ทีนี้ในส่วนของนักศึกษาทุกคนก็ปลอดภัยครับผม
กี่กี่คนครับสามสิบคน ครับคุณภาคภูมิครับผม
เป็นเป็นนักศึกษาชายหรือว่าหญิงอะไรยังไงฮะ อ่ามีทั้งชายทั้งหญิงครับผม ครับ
ครับทีนี้ในส่วนของผู้ปกครองเองหลังจากที่มหาลัยได้มีการประชุมร่วมแล้วก็มีการออนไลน์
ทางผู้ปกครองก็ได้พูดคุยกับนักศึกษา ซึ่งทำให้ผู้ปกครองนี่คลายความกังวลเป็นอย่างมากเลยครับ
ครับอ่าท่านครับท่านท่านอธิการครับก็ครับผมอ่า
น้องน้องทั้งสามสิบคนเนี่ย ก็แสดงว่ายังติดต่อได้อยู่ ยังติดต่อได้อยู่ครับ
ที่ที่น้องเขาไปฝึกงานเนี่ยเป็นรูปแบบแบบไหนยังไงฮะอ่าลักษณะสหกิจก็คือจะไปยาวๆเป็นปีอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับก็คือเป็นโครงการความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยกับ ไอ แคท คือ Arava International ของ อิสราเอลครับซึ่ง
นักศึกษาสาหกิจนี่ก็รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่เจ็ดแล้วที่มหาลัยได้ ส่งไปครับ
ซึ่งก็จะเริ่มเริ่มฝึกตั้งแต่สิงหาหกหกที่ผ่านมา
คือทางอิสราเอลเนี่ยเขาเก่งเรื่องเทคโนโลยีการเกษตร

เราก็ส่งไปศึกษาในเชิงแลกเปลี่ยนแบบสหกิจศึกษา

แล้วณขณะนี้น้องเขาอยู่ในอ่าในไหนฮะในหอพักใน
แล้วก็จะมีการจัดระบบความปลอดภัยในพื้นที่
ครับ ซึ่งในส่วนของมหาลัยเองเราก็ได้ทำหนังสือ
เพื่อให้ข้อมูลของนักศึกษาฝึกสาหกิจเนี่ยไปยังทั้ง
กระทรวงการต่างประเทศ สถานทูตอิสราเอลประจำประเทศไทย
แล้วก็ประหลัดอวครับซึ่งเราก็ชี้แจงให้ข้อมูลไปแล้ว
อันนี้คือให้ข้อมูลก็คือเพื่อที่จะประสานขอขอเดินทางกลับ
ครับครับหลังจากนั้นล่าสุดเนี่ย
มหาลัยเองก็ได้ทำหนังสือขอความอนุเคราะห์
นั่นคือฉบับแรกอันนี้คือฉบับที่สอง
มหาลัยก็ได้ทำหนังสือขอความอนุเคราะห์เนี่ย
เพื่อที่จะนำนักศึกษาของมหาลัยเนี่ยเดินทางกลับประเทศไทย
เราก็มีหนังสือไปยังกระทรวงต่างประเทศ
กระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม
เรียนไปยังประหลัดกระทรวงอวและก็สถานทูตอิสราเอลประจำประเทศไทยครับ
ซึ่งก็ข้อมูลของนักศึกษาทั้งจำนวนทั้งสถานที่รายชื่อเราก็ได้ข้อมูล
ส่งข้อมูลไปไปยังส่วนต่างไปแล้วครับ
ครับได้รับการประสานตอบกลับอะไรมาบ้างหรือยังครับ
ครับล่าสุดครับก่อนที่ ได้รับการประสานก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับนักศึกษานะครับ

เราได้รับการประสานจากสถานทูตไทยประจำอิสราเอลเนี่ยว่าทางสถานทูตได้เตรียมรถบัส เพื่อที่จะรับนักศึกษาไปยังสถานที่ปลอดภัย
และก็อาจจะเดินทางกลับประเทศไทยต่อไปในวันจันทร์ที่สิบหกที่จะถึงนี้ครับคุณ
อ่าอย่างนี้ก็ค่อยเบาใจหน่อยนะฮะ

หรือว่ามีมหาวิทยาลัยอย่างอื่นที่ไปแห่งอื่นที่ไปฝึกงานลักษณะแบบนี้ด้วยฮะ
อ๋อเพราะงั้นเดี๋ยวจะได้ตรวจสอบกันว่าเออตกลงแล้วมีมีน้องๆที่ไหนที่ว่าเขาอยากจะเดินทางกลับหรือไม่อย่างไรก่อนด้วยนะฮะ

ทำไมถึงตัดสินใจว่าอยากจะให้น้องๆกลับมาก่อนครับเพราะว่าสถานการณ์ดูแล้วมัน ไม่น่าไว้วางใจด้วย
ใช่ใช่คือทางมหาลัยประเมินแล้วแหละว่าคือสถานการณ์เราไม่สามารถคาดการณ์ได้
เพราะฉะนั้นมหาวิทยาลัยก็เลยมีความจำเป็นต้องให้นักศึกษาทุกคนกลับประเทศไทย
เพื่อให้เกิดความปลอดภัยให้กับนักศึกษาแล้วก็ให้ผู้ปกครองจะได้สบายใจที่สุดผม
แล้วก็จะกลับไปฝึกใหม่หรือจะต้องย้ายที่ฝึกประเทศอื่นที่ฝึก

สวัสดีครับท่านครับท่าน อธิการบดีนะครับมหาวิทยาลัยนราธิวาสวัชนครินทร์นะฮะ
ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรปรีชาสแลแมนะฮะ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวี